เราเริ่มต้นกันด้วยประเด็นร้อนของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ
วันนี้ยิ่งยงยอดบัวงามถูกสารชั้นต้นพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีในคดีช่อโกง
แล้วก็ได้ประกันตัวไปด้วยวงเงิน ห้าแสน บาทเพื่อต่อสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ครับ
สายวันนี้ศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำพิพากษาตัดสินลงโทษจำคุกนายยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังและพวกคนละ ยี่สิบ ปีโดยไม่รอลงอาญา
จากคดีทำธุรกิจช่อกงประชาชนในชื่อบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัด
ต่อมาสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายยิ่งยงจำเลยที่ ห้า เจ็ด และ เก้า ทุนประกันคนละ ห้าแสน บาท
โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล
ภายหลังได้รับการประกันตัวยิ่งยงเปิดใจกับสื่อ ขอโทษแฟนเพลงที่ทำให้ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
ซึ่งตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการโปรโมทสินค้า แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียด ยืนยันไม่เคยคิดฉ้อโกงประชาชน
แล้วก็อาจจะทำให้เราบกพร่องได้
โดยจริงๆแล้วไม่เคยคิดจะทุจริตพี่น้องประชาชนหรือ ชาวบ้านเลยนะครับ
สำหรับบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามจำกัด
แจ้งประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าเกษตร

ปรากฏชื่อนายยิ่งยงยอดวงงาม
เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์
และภรรยาของนายยิ่งยง คือนางมณฑาทิพย์บัวงาม ถือหุ้น ห้า
โดยสถานะล่าสุดได้จดทะเบียนเลิกบริษัท
ซึ่งนายทะเบียนได้รับจดทะเบียนไว้แล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพัน